แต่ถ้าใครยังไม่ได้วางแผนเพราะว่าต้องไปรวบรวมโชคลาภ
งั้นก็ไปเลย ที่นี่เลยฮะวัดร้างที่ไม่ล้างแล้วนะจ๊ะ
อยู่ที่ชุมพร คนมาเพียบจากตอนแรกไม่มีคนอันนี้เรื่องจริงนะ
ตอนนี้แน่นเลยอะ ถูกต้องครับวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนาราม
ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เราเคยเล่าไปแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะพอจำได้

มีคนเคยมาขอโชคลาภจากวัดนี้
ตอนที่ไปเห็นในโซเชียลแล้วก็อธิษฐานจิตในมือถือนั่นแหละ

ตอนนี้วัดนี้ไม่ล้างแล้วนะครับ
ปัจจุบันสาธุชนทั่วสารทิศ

ที่วัดเจดีร้างแห่งนี้นะฮะที่ชุมพรนี่แหละ
โดยมีนายฤทธิ์เพ็ญสมบูรณ์อายุแปดสิบสามปีท่านเนี่ย
อยู่ในตำแหน่งกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอบตวิสัยเหนือ
ท่านได้เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะฮะว่าตอนนี้
วัดนี้มีคนมากราบไหว้เนี่ยนะฮะ
เฉลี่ยวันหนึ่งสี่ถึงห้าพันคนเข้าไปแล้ว
เฮ้ย เกือบ ครึ่งหมื่นอะวันหนึ่งอะเฮ้ย เยอะมากค่ะ
แล้วถามหน่อยสิมาไหว้อะไรบ้าง
แต่ละคนก็จับจองสถานที่แตกต่างกันออกไป

บางคนถนัดรูปปั้นกระต่าย ก็มาไหว้กระต่าย

ใช่บางคนถนัดถู

เรียกได้ว่าแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าได้โชคได้ลาบกลับมากันเป็นแถว
มันจริงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้อะเนาะคุณผู้ชม
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละที่แต่ละจุดก็คงจะมีวิธีการในการกราบไหว้ที่แตกต่างกันออกไป
เอางี้ละกันไปที่นี่ก็ลองนะไปดูกัน
เพราะเขาว่ากันว่าสถานที่ตรงนี้มันสวยงามที่ธรรมชาติ
อะไรอะไรอะไรอุ้ยอะไร
มีลูกปิงปองตั้งสามลูก เออล้วง